คุณผู้ชมคะเรื่องของหมอปลามือปราบสัมภเวสี
ต้องขอพูดถึงต่อเนื่องอีกหน่อยค่ะ
เพราะว่ามันเป็นประเด็นต่อเนื่องจริง
นับตั้งแต่หมอปลาพาทีมงานพานักข่าว
เหมือนกับว่าบุกไปมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
กับหลวงปู่แสงยานวโรที่ยะโสธรเนี่ยนะคะ
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติบอกว่า

สิ่งที่หมอปลาและทีมงานเคยบุกไปวัดโน้นวัดนี้วัดนั้นก่อนหน้านี้
มีพฤติกรรมอะไรที่มันไม่เหมาะสมแล้วมันผิดกฎหมาย
ที่มันจะแจ้งความดำเนินคดีได้บ้างไหม

แต่ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ไม่ปฏิเสธนะคะ
ประเด็นที่คุณผู้ชมหลายท่านตั้งข้อสังเกตและสงสัยว่า
อ้าวแล้วถ้าไม่ใช่หมอปลาไปดำเนินการไปบุกไปจับไปอะไร
แล้วทำไมสำนักพุทธไม่ทำล่ะ
ถ้าสำนักพุทธทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
ก็คงไม่ต้องถึงหมอปลาไม่ใช่เหรอ
สำนักพุทธยอมรับนะคุณผู้ชมว่าเออก็ช่วงโควิดสิบเก้าอะ
ก็เลยทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าที่ควร
นายสินบวรแก้วงามผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
คุยกับทีมข่าวของเราเลยนะคะบอกว่า
ก็นี่แหละนับตั้งแต่โควิดสิบเก้า
ปฏิบัติหน้าที่ไม่เต็มประสิทธิภาพอันนี้ก็ยอมรับ
ทำให้สังคมมองว่าการกำกับดูแลปกครองพระพุทธศาสนา
พระสงฆ์ทำได้แบบไม่ค่อยเต็มที่
แต่สำนักพุทธบอกว่าเราก็ทำนะไม่ใช่ไม่ทำเลย
บางเรื่องทำแต่มันไม่ได้ออกสื่อไงมันไม่ได้เป็นข่าวไง
แต่ว่ากรณีของหมอปลาเนี่ยที่บุกเข้าไปในวัด
ทั้งทั้งที่มีหน่วยงานที่กำกับดูแลรับผิดชอบอยู่แล้ว
แล้วหมอปลาไปทำแต่ละกรณีเนี่ยไม่เห็นประสานหน่วยงานรัฐเลย
มันก็เลยดูเกินเลยดูเกินพอดี

ผอสำนักพุทธก็ยืนยันว่าทุกกรณีที่หมอปลาเคยทำไปอะค่ะ

ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ทำข้อมูลควบคู่กันไป

จะมีการดำเนินคดีหมอปลาตามกฎหมาย
นะคะนี่นะคะ ก็ดำเนินคดีอะไรบ้างเดี๋ยวรอดูหลักฐานก่อน

ก็มีดำเนินคดีกับหมอปลาไปบ้างแล้วบางส่วน
ทีนี้ที่ย้อนกลับไปดูมีที่ไหนบ้าง
เดี๋ยวดูหน่อยนะคะทางสำนักพุทธบอกว่าเนี่ยเก้าวัด
ที่หมอปลาเคยไปเนี่ยย้อนดูหมดเลย
ที่แน่ก็คือที่พักสงฆ์บ้านดงสว่างธรรม
ที่บ้านดงสว่างที่ป่าติ้วยะโสธร

วัดใหม่พรมพิรามที่อำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลก
วัดนนไทยบ้านสันเทียที่อำเภอนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา
วัดด่านมะขามเตี้ยที่อำเภอด่านมะขามที่จังหวัดกาญจนบุรี
วัดหนองเตยที่อำเภอเมืองนครนายก
วัดหนองปลือที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเศร้า
วัดบางย่าแพรกที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ

ได้มีการประสานกับทนายกองทัพธรรมในการรวบรวมหลักฐานด้วยนะคะ ทางวัดวารามต่างๆเจ้าคณะผู้ปกครอง และทางสำนักงานผู้ชาติเราได้รวบรวมข้อมูลเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วทางคณะสงฆ์ก็ได้ให้ความร่วมมือในเรื่องนี้เพราะคณะสงฆ์นี้ท่านก็อึดอัด เรื่องนี้เนี่ยเราคุยกับทางคณะสงฆ์มาโดยตลอดนะครับ
คุยกับทางเจ้าหน้าผู้ปกครองมาโดยตลอด ว่าวันหนึ่งเราจะต้องดำเนินการในเรื่องนี้ กระจ่างแก่สังคม ว่าการกระทำของพฤติการของครูบุคคลนั้นไม่ถูกต้อง
เข้าข่ายละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเห็นไหมครับ
ในมาตรา สามสิบสอง มาตรา สามสิบสาม แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย นะครับ
ประกอบพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
กับส่วนที่สองอาจเข้าข่ายข้อ ข้อความเป็นเท็จที่ไปลงในโซเชียลต่างๆนะครับ
ตามมาตรา หนึ่งสามเจ็ด ประมวลกฎหมายอาญา
หรืออาจเข้าข่ายการกระทำความผิดตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปที่ไปข่มขืนใจผู้อื่น
คนขึ้นไปเป็นซ่องโจรนะ เป็นอ้างยี่นะนะครับ
นี่ค่ะผอสำนักพุทธบอกว่าไม่ใช่แต่กลุ่มหมอปลานะ
ที่จะถูกดำเนินคดีนะคะ
ใครที่ออกมาพูดให้คณะสงฆ์บุคคลทางพระพุทธศาสนาเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือเสียหาย

แต่นักข่าวของเราก็ถามอีกมุมหนึ่ง
ในมุมที่คุณผู้ชมหลายท่านก็มีส่งข้อความมาถามเราอยู่บ้างนะคะว่า
เอ๊ะหรือยังไงดีให้โอกาสหมอปลาไหม
แล้วให้หมอปลาทำงานร่วมกับสำนักพุทธไปเลยไหม
จับพระนอกรีดพระที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะไม่ควรอะ
พอสำนักพุทธบอกว่าแล้วหมอปลามีอำนาจอะไรอะ
หมอปลามีอำนาจหน้าที่อะไรจะมาจับพระ
บ้านเมืองมีกฎหมายมีหน่วยงานดูแลอยู่แล้ว
แต่ถ้าหมอปลาจะทำในลักษณะที่เป็นจิตอาสา
ในฐานะชาวพุทธก็ทำได้
แต่มันก็ต้องทำให้ถูกต้องตามขั้นตอน
ต้องไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝง
ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องการจะช่วยเหลือสังคมอย่างแท้จริง

ใครไม่ไปบุกรุกสถานที่ไหนด้วย
อ่อน ขอให้ใช้ความละเมียดละไม ขอให้ใช้ดุลพินิจอย่างรอบคอบนะครับ การที่เราทำการ เรื่องหนึ่งเรื่องใดนั้นนอกจากหนึ่งเราทำให้ เอ่อเหมือนกับเป็นการทำลายศาสนาแล้วนะครับ เราเอง ก็มีโอกาสกระทำผิดกฎหมายบ้านเมืองด้วย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม
เหมือนกับเป็นวิบากรรมหรือยังไรหมอปลาท่าทางจะถูกแจ้งอยู่หลายคดี

คือล่าสุดเนี่ยปรากฏภาพที่ทีมงานของหมอปลา
ผู้ที่เคยไปตามสถานที่ต่างด้วยกัน
จะเป็นทนายภัยศาลหรือว่าทนายโนบิก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ไปหาทนายเดชา
ทนายโนบิไปหาทนายเดชาก็เลยมีการคาดการณ์กันว่าเอ๊ะ

จะมาเป็นทนายความในคดีให้กับหมอปลากับทีมงานต่าง
ถ้าเกิดถูกฟ้องร้องในเรื่องเหล่านี้จริง

ตอนที่ทนายโดบิเขาไปหาทนายเดชานะครับ
ทนายเดชากิติวิทยานันต์นะครับ

ทนายดังเนี่ยนะครับเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์
บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับเป็นทนายความให้กับทางหมอปลาแล้วก็ทีมนะครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยที่ยังไม่ได้รับเป็นทนายความให้กับหมอปลาก็เพราะว่ามันยังไม่ได้มีคดีความเกิดขึ้น
ยังไม่มีการฟ้องร้องไม่มีหมายเรียกอะไร
ตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นที่ปรึกษากฎหมายก่อนดีกว่า
คอยให้คำแนะนำหรือว่าเตรียมรับมือดีกว่าก่อนที่หมอปลากับพวกที่คาดว่าจะมีห้าคน
โดนแจ้งข้อกล่าวหาแต่เท่าที่รู้เนี่ยทนายเดชาบอกว่าเหมือนกับจะมีทนายภัยศาลคนเดียวนะ
ณขณะนี้ที่ถูกแจ้งข้อหาไปแล้ว แต่คนอื่นจะเป็นหมอปลาหรือว่าคุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลา มีกันจอมพลัง
มีเบลขอบสนามที่ไปในวันนั้นนะครับที่สำนักสงฆ์ที่หลวงปู่แสงท่านจำวัดอยู่ที่ยะโสธร
อดีตนักข่าวสาวที่ไปถ่ายคลิปยังไม่ได้ถูกดำเนินคดี
เรื่องที่ชาวเน็ตชาวโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์ว่าทนายเดชาเนี่ยเห็นกงจักรเป็นดอกบัวหรือเปล่า
ทนายเดชาบอกว่า ไม่ได้เห็นกงจักรนะตอนนี้เห็นแต่หมอปลากับดอกบัว
ก็ได้แนะนำหมอปลาไปว่าถ้าเรื่องไหนผิดก็ให้ขอโทษซึ่งหมอปลาก็ขอเข้ามาหลวงปู่ไปแล้ว
แต่ถ้าจะให้ไปกราบขอเข้ามาที่วัดเกรงว่าจะมีอันตรายเกิดขึ้น
อันนี้ทนายเดชาก็บอกนะส่วนเรื่องที่ไม่ผิดก็สู้คดีความกันไป
บางคนบอกว่าหิวแสงหรือเปล่าทนายเดชาบอกว่าขอบอกเลยว่าตอนนี้ ผมแสงเยอะ
แสงจากคดีของคุณแตงโมเนี่ยยังมีอยู่ แล้วที่บอกว่ามายุ่งเรื่องนี้เพราะอยากจะท้าดว
หรือว่าเอาคืนกับทนายอนัญชัยชายเดชทนายเดชาบอกว่าจะเป็นการเอาคืนยังไง
เพราะทนายอนัญชัยไม่ได้เป็นทนายความให้กับวัดหรือว่าหลวงปู่แสงนะ

เป็นที่ปรึกษาให้กำลังใจ ให้วางแผนในการเตรียมการว่าวันข้างหน้าถ้า
เป็นผู้ต้องหาจะต้องต่อสู้คดีอย่างไรนะครับอนันตชัยไม่ได้เกี่ยวกับคดีของหมอปลาเลยนะเขามีทนาย
ความอยู่แล้วนะทนายอนันตชัยนี่ก็อยู่ดีๆก็ขับรถจากกรุงเทพไปที่วัดนะจะไปให้คำแนะนำทางด้านกฎหมายปรากฏเขามีทนายอยู่แล้ว อ้าวส่วนทนายอนันต์ชัยนะ
ครับทนายนัญชัยชายเดชนะครับ เราก็สอบถาม
ไปนะครับทนายอนัญชัยบอกว่าคือตอน

ของวัดหรือว่าหลวงปู่แสง
เพราะหลวงปู่แสงท่านบอกแล้วว่าไม่เอาเรื่อง
ส่วนทนายเดชาเนี่ยจะหาว่า
ทนายอนัญชัยหิวแสงก็ไม่เป็นไร เหตุผลเนี่ย
ทนายอนัญชัยว่ายังไงเดี๋ยวรอฟัง

ภรรยาจะไม่รับว่าเคยมากราบตัก
นายอนัญชัยขอเป็นลูกศิษย์ก็ไม่
เป็นไรประชาชนรับรู้เพราะเคยมีภาพ
ปรากฏลองไปหาดูเอา ตอนนี้
เนี่ยทนายนัญชัยบอกไม่ขอยุ่งเรื่องอะไร
มุ่งแต่เรื่องทนายกองทัพธรรมตอนนี้
มีทนายขอเข้าร่วมกว่าหนึ่งร้อยคนแล้วแต่ส่ง
เอกสารหลักฐานทนายความมาแล้วเนี่ย
ประมาณห้าสิบคน แล้วก็เริ่มมี
วัดต่างร้องเรียนเรื่องหมอปลากับทีมงานมาแล้วสามสี่
เคสกำลังรวบรวมหลักฐานต่างแล้วยังมีเรื่อง
ร้องเรียนอีกหลายวัดที่ไม่เกี่ยวข้องกับ
หมอปลาอย่างเช่นกรรมการวัดยักษ์
ยอกเงินนี่ก็มีวัดโดนบุกรุกที่ดินนี่
ก็มี ส่วนมันจะพูดยังไงก็เรื่องของมัน มันจะทำยังไงก็เรื่องของมันไม่เกี่ยวกับพี่หรอก ราชสี
ไม่อยากจะไปยุ่งกับหมาที่มันจะเห่าข้างทางไม่อยากไปยุ่ง อะนี่ฮะ ค่ะคุณผู้ชม
คะทีมข่าวของเราขออนุ
ญาตพูดถึงกระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องของหลวง
ปู่แสงที่ทำให้พระเครื่องหลวง
ปู่เนี่ยค่ะคนถามหากันเยอะมากเลยนะคะ
ช่วงสายวันนี้ทีมข่าวของ
เราไปสำรวจราคาพระเครื่องของหลวง
ปู่แสงที่แผงพระลาน
พระมงคลมิ่งเมืองที่อำเภอเมืองจัง
อำนาจเจริญค่ะเขาก็ไป
หากันใหญ่เลยนะคะ
เราไปถามเจ้าของแผงพระรายหนึ่งนาย
ประเสริฐอายุหกสิบเจ็ดเขาบอกว่าตอนนี้เหรียญหลวง
ปู่เป็นที่นิยมมากในตลาดพระเครื่อง
ว่าจะรุ่นไหนวัตถุมงคลแบบไหนที่เป็นของหลวง
ปู่ราคาพุ่งสูง
ทุกรุ่นค่ะครับถ้าถามถึงสา
เหตุก็คงจะทราบกันดีก็จากที่เป็น

คณะที่ไปแบบจับผิดหลวงปู่ท่านน่ะนะคะ
แล้วหลวงปู่ท่านก็ให้อภัยทุกคนที่
ล่วงเกินด้วยก็เลยนำมาซึ่งแรง
ศรัทธาของชาวบ้านที่มีพลัง
มากยิ่งขึ้นไปอีกวัตถุมงคล
ทุกรุ่นโดยเฉพาะเหรียญรุ่นที่
หลวงปู่โปรยแจกนักข่าวชาวบ้าน
เขาขนานนามกันว่ารุ่น

แต่ก่อนเนี่ยค่ะเช่ากันหลัก
บาทหรือว่าขายเหมาไปเลย
สามเหรียญร้อยอะไรแบบนี้นะคะตอนนี้

ราคาครับสามเหรียญร้อยครับแต่ก่อน

ตอนนี้คือแพงที่สุดคือรุ่นไหน

ราคาเท่าไหร่ครับ หมื่นหมื่นสอง